และต้องบอกว่าอีกหนึ่งคนที่โลกทั้งใบตอนนี้กลายเป็นสีชมพู
ชมพูจะไม่รู้ว่าจะหาใครมาแทนได้แล้วนะคะ
สำหรับนักแสดงสาวสุดเซ็กซี่อย่างคุณอุ้มลักษณา
ใช่แล้วค่ะตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าตั้งแต่เปิดตัวหวานใจหนุ่มนอกวงการคนนี้นะคะ
มีภาพหวานให้เราได้อิจฉากันอยู่ตลอดเลย
และล่าสุดนะคะพัฒนาความสัมพันธ์ถึงขั้นที่ฝ่ายชายเนี่ยพาไปไหว้คุณแม่แล้วนะคะคุณ

อวดความหวานผ่านโซเชียลแบบไม่ไว้หน้าคนโสดกันเลยนะคะสำหรับ
ดาราสาวอุ้มลักษณาหลังประกาศตัวว่ากำลังคบหากับนักธุรกิจเจ้าของโรงแรม
บอลกฤษณะ ความสัมพันธ์ก็หวานเวอร์ขึ้นเรื่อยๆ ล่าสุดก็ดูเหมือนจะเป็นการฝากเนื้อฝากตัวว่าที่ลูกสะใภ้
ดูได้จากการร่วมเฟรมที่ฝ่ายชายพาไปไหว้คุณแม่ โดยอุ้มลักษณาก็หวานจัดหนักต่อเนื่อง
ด้วยการโพสต์บรรยายใต้ภาพครอบครัวสุดอบอุ่นว่ามากราบคุณแม่พี่บอล
ไม่แปลกใจว่าทำไมพี่บอลถึงอ่อนโยนสุภาพใจดีเหมือนคุณแม่อบอุ่นที่สุด
และขอบคุณที่ให้เธอได้เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเบบี้พร้อมกับติดแฮชแท็กประจำตัว